พิมพ์ริพายโดนดราม่าอีกแล้ว
ระหว่างการไลฟ์ขายของตามสไตล์ของเธอนะ
มีการพูดถึงสงครามของรัสเซียกับยูเครน

ดิเมียปูตินกันเนี่ยดิฉันเนี่ยจะบอกให้นะว่ากองทัพเราเนี่ยกำลังนะกองทัพ
เราเนี่ยนะกำลังจะบุกยูเครนนะ บอกเลยว่าต้องการความช่วยเหลือจากคุณให้คุณเนี่ยนะคะ ซี เอฟ จาเมล่าซะดีๆ ทั้ง สามกลิ่น จะเอากลิ่นไหนก็ได้สักกลิ่น

ขณะที่คุณพิมพ์ริพายนะครับเขาไลฟ์ขายของ
ช่วงหนึ่งพูดถึงการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครน
โดยคุณพิมพ์ริพายก็พูดประมาณว่า
เธอเป็นเมียของท่านวาลาดิเมียปูติน
ประธานาธิบดีของรัสเซียกองทัพกำลังจะบุกยูเครนนะ

ได้ช่วยซื้อสินค้าอะไรประมาณนี้
เจ้าของโพสต์ระบุข้อความไว้ว่า
ประเทศหนึ่งถูกลุกรานละเมิดอำนาจอธิปไตย
บ้านเมืองเสียหายประชาชนล้มตาย

และมีคนอีกมากมายต้องพลัดบ้านพลัดถิ่น
มีคนต้องหลบซ่อนอยู่ชั้นใต้ดินหวาดกลัวเสียงไซเรน
สมควรแล้วหรือที่เอามาเป็นโจ๊กในการขายสินค้า

ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของคน
หรือเป็นเรื่องของคนผู้บริสุทธิ์นะครับ

บางครั้งบางคนก็โยงถึงดราม่าก่อนหน้าที่
คุณพิมพ์ริพายก็เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปก่อนหน้านี้ครับ